เจ้าของบ้านเนี่ยเชื่อว่าเป็นเรื่องของศัยศาสตร์หรือเปล่านะคะ
ปีสี่ครั้งค่ะไปเจอเส้นผมยาวสักประมาณสี่นิ้วเนี่ย
มาอยู่ในบ้านไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นของใครมาได้ยังไง
เขาบอกเขาไม่รู้เลยนะคะแต่ที่แน่บ้านของเขาจุดนี้
อยู่ตรงทางสามแพ่งค่ะแล้วเคยมีชาวบ้านเนี่ย
เอาขนมหวานของขาวจุดทูบจุดเทียนบริเวณทางสามแพร่ง
เจอแบบนี้เลยเหรอ นี่คือล่าสุดค่ะนี่คือล่าสุดนะคะ
ที่ผ่านมาสามครั้งก่อนหน้านี้ไม่เคยเผาเลย
ครั้งสุดท้ายตัดสินใจเอาผมเนี่ยไปเผาสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรรู้ไหม
ผมที่เอาไปเผาเนี่ยมันไหม้ไม่หมดแปลกไหมคุณ
ทำไมอะ ไม่รู้เหมือนกันเขาก็เลยว่าอ้าวทำไงดีอะนะคะ
เนี่ยจุดเกิดเหตุก็คือบ้านเลขที่ สิบแปดทับสอง หมู่ที่ หก ตำบลป่า
อำเภอลานศักดิ์จังหวัดอุทัยธานีนะคะเจ้าของบ้านสองสามีภรรยา
ชื่อว่า คุณ สายยันใจเย็นแล้ว ก็คุณจันรามใจเย็นนะคะ ไสยศาสตร์หรือ แล้วแล้วอย่างนี้พี่ เจ๊ง จะเป็น
เนี่ยค่ะเล่าให้ทีมข่าวฟังบอกว่ามีเส้นผมปริศนาเนี่ย
อยู่ในบ้านหลายครั้งแล้วก็ไม่ทราบที่มาและที่ไปเหมือนกันเนี่ย
ครั้งล่าสุดรวมเป็นทั้งหมดสี่ครั้งค่ะพานักข่าวของเราไปชี้จุดให้ดูนะคะ
ว่าแต่ละครั้งเจอผมจุดไหนอย่างไรบ้าง
ตั้งแต่ครั้งแรกเลยค่ะต้นเดือนมกราคมที่ผ่านมาปีนี้นะคะ
ประมาณหนึ่งทุ่ม ฝ่ายผู้ชายเนี่ยฝ่ายสามีเล่าบอกว่า
ขณะภรรยาได้เดินไปที่ห้องครัวหลังบ้าน
พอเปิดไฟก็พบเส้นผมวางอยู่บนพื้นเป็นกำเลยนะ
เส้นผมเป็นกระจุกยาวสักประมาณสี่นิ้ว
ไม่ทราบเหมือนกันว่าเป็นผมใครนะคะตอนนั้นไม่ได้เอกใจอะไร
ก็เลยหยิบออกไปทิ้ง ถัดมาอีกประมาณสามเดือน
คราวนี้ครั้งที่สองค่ะช่วงประมาณสี่โมงเย็น
ขณะออกจากหน้าห้องก็เจอเส้นผมเป็นกรรมอีกแล้ว
คราวนี้เหมือนเดิมยาวสักประมาณสี่นิ้ว
ตอนนั้นครั้งที่สองแล้วนะก็ยังไม่ได้คิดอะไรอยู่ดีค่ะ
คิดว่าอ๋อหมามันคงคาบมาจากนอกบ้านเขาก็เลยเก็บไปทิ้ง
ต่อมาอีกสองเดือนครั้งที่สามค่ะ
ฝ่ายภรรยาก็ไปพบเส้นผมลักษณะเดิมอีก

คราวนี้แหละครั้งที่สามเริ่มรู้สึกเอกใจแปลกใจ
เนื่องจากเฮ้ยมันพบบ่อยเกินไปแล้วแล้วก็ไม่ทราบที่มาด้วยนะคะ ทาง
ทั้งที่ว่าบ้านหลังนี้ก็มีรั้วรอบขอบชิด
ตัดสินใจ ครั้งที่สามก็เอาไปทิ้งถังขยะ
คือครั้งที่หนึ่ง สองและสามไม่ได้มีการเผานะคะ
ครั้งล่าสุดค่ะคืนที่ผ่านมาประมาณสองทุ่ม
ขณะเปิดประตูครัวข้างบ้านแล้วเปิดไฟ
ก็มองเห็นเส้นผมสีดำเป็นกรรมอีกแล้ว
มีหนังยางรัดอยู่ด้วยความยาวสักประมาณห้านิ้ว
คราวนี้เอาเริ่มภาวะเริ่มกลัวแล้วสิคะ
ก็เลยนำไปทิ้งที่หลังบ้านฟังเสียงฝ่ายสามีและภรรยาเล่าหน่อยค่ะ
สี่ครั้งเลยเหรอ

อันนี้มากที่สุดแล้วเนี่ยอันนี้เหลือกระจุกเดียวเนี่ยจะเอ้ายังก็จริงอยู่ไงหรือไง มันเป็น

หนูว่ามันไหม้หมดแล้วนะ

ตอนเช้าเมื่อวานหนูเก็บขยะเอ้า
ไม่หมดไม่หมดอยู่วันนี้
โอ้นี่ถ้าเกิดว่าที่บ้านมีกล้องวงจรปิดเนี่ย

เนี่ยสองสามีภรรยาค่ะเขาบอกว่าที่ผ่านมานะ

เขาบอกว่าไม่นะเขาไม่เคยมีปัญหากับใคร

คนแถวบ้านส่วนใหญ่ก็เป็นญาติพี่น้องกันนี่แหละ

ก็จะไปเปิดร้านซ่อมหม้อน้ำในตลาด
น้องฉางคือคนละอำเภอกันกับบ้านเนี่ยนะคะ
จะกลับมาที่บ้านเฉพาะเสาร์อาทิตย์ค่ะ

ก็มาเจอสิ่งแบบนี้เขาก็รู้สึกแปลกใจ

มองในมุมศัยศาสตร์สองผัวเมียเนี่ยเขาบอก
เขาเล่าให้เราฟังบอกว่าคือบ้านตรงนี้ห่างจาก
วัดป่าอ้อไปสักประมาณยี่สิบเมตร
และบริเวณทางเข้าบ้านเนี่ยดูนะคะ
เป็นลักษณะทางสามแพร่ง
ทั้งคู่บอกว่าเคยมีคนนำอาหารคาวหวานใส่กระทงมาวางแล้วจุดทูบเทียน
บริเวณทางสามแพร่งเป็นประจำ
ก็เลยแปลกใจว่าเส้นผมมาพบได้อย่างไร
คาดว่าอาจจะเป็นการกระทำของคนที่มีความเชื่อเรื่องของศัยศาสตร์
เปล่านะคะมาวางทิ้งไว้แล้วมันจะปลิวเข้าบ้านได้ยังไง

คือถ้ามันเจอสักเส้นสองเส้นสามเส้น
มันก็ยังดูว่าไม่ผิดปกติ
เป็นกระจุกกระจุกอะ หลอนทีเดียว ใช่